คุณผู้ชมคะสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดพัทธลุง
ถึงแม้ว่าบางพื้นที่จะเริ่มคลี่คลายลงไปบ้างแล้ว
แต่ว่าในอำเภอเมืองยังหนักอยู่นะคะ
โรงเรียนทุกแห่งสถานที่ราชการทุกแห่งต้องปิดทำการ
รอจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายค่ะ
เราไปตรวจสอบสถานการณ์ล่าสุดกันหน่อยนะคะ
กับคุณอรพันธ์ขันทองคำผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากพัทธลุงค่ะ
ขณะนี้นะคะดิฉันอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงค่ะ
สถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดพัทธลุง
ในภาพรวม สิบเอ็ด อำเภอขณะนี้นะคะ
แม้ว่าบางพื้นที่น้ำจะเริ่มลดลงลงแล้วนะคะ
แต่ว่าในส่วนของบริเวณแยกสะพานพร้าวในเขตเทศบาลเมืองนะคะ
ระดับน้ำยังคงท่วมสูงอยู่
ขณะที่เจ้าหน้าที่ชลประทานนะคะ
ต่างเร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่อย่างต่อเนื่อง

เจ้าหน้าที่ชลประธานสำนักงานชลประทานที่ สิบ
นำเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่มาติดตั้งบริเวณแยกสะพานพร้าว
ท่ามกลางสายฝนที่ยังคงตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
เพื่อเร่งระบายน้ำออกจากเขตเทศบาลเมือง

หลังระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่อง
และมีแนวโน้มสูงขึ้นอีกจากฝนที่ยังตกลงมาอยู่เป็นระยะค่ะ
ขณะที่สถานที่ราชการหลายแห่งในอำเภอเมืองถูกน้ำท่วมสูงนะคะ
เช่นที่ศาลจังหวัดโดยเฉพาะบริเวณทางเข้าระดับน้ำสูง หกสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตร
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้ประกาศปิดทำการจนกว่าระดับน้ำจะเริ่มลดลงค่ะ
เช่นเดียวกันนะคะกับโรงเรียนทุกแห่งในอำเภอต้องปิดการเรียนการสอนชั่วคราวโดยไม่มีกำหนด
เนื่องจากน้ำได้ไหลเข้าท่วมอาคารเรียนบริเวณชั้นล่างอย่างเต็มพื้นที่นะคะ
โต๊ะเก้าอี้อุปกรณ์การเรียนเสียหายจำนวนมากค่ะ
นอกจากนี้น้ำยังไหลบ่าเข้าท่วมถนนในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองบริเวณหน้าโรงพยาบาลพัทลุงทั้งสองฝั่งถนน
รถเล็กต้องใช้ความระมัดระวังในการสัญจรเป็นพิเศษ
โดยที่จุดนี้นะคะพบรถจักรยานยนต์ที่จอดไว้ถูกกระแสน้ำพัดล้มเสียหาย
ส่วนบริเวณกำแพงหน้าโรงพยาบาลมีการนำกระสอบทรายจำนวนหนึ่งวางเป็นแนวเพื่อป้องกันน้ำเข้าท่วมโรงพยาบาลด้วยค่ะ
แต่ดูเหมือนว่าไม่เป็นผลนะคะเพราะว่าล่าสุดขณะนี้น้ำเริ่มไหลเข้าท่วมพื้นที่ถนนรอบโรงพยาบาลแล้ว
ส่วนในพื้นที่ตำบลเขาเจียกอำเภอเมืองระดับน้ำท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตรนะคะและยังมีประชาชนบางส่วนติดอยู่ด้านในไม่สามารถออกมาได้
ทหารในพื้นที่ต้องใช้เรือนะคะช่วยชาวบ้านแล้วก็นำรถทหารเข้าไปช่วยเหลือออกมา
ท่ามกลางระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง

มันว่ามันมาหลบนี่ก็ออกไม่ได้ต้องรางวัลแล้ว
แล้วคือตอนนี้นี่สามารถออกไปไหนมาไหนได้ไหมคะ ตอนนี้ไม่เลยเลยครับ ตอนนี้ติดโกแล้ว
แล้วเมื่อคืนตอนที่น้ำมาคุณลุงขนของทันไหม ของขนไว้ครั้งก่อนแล้วน้ำท่วมสามครั้งแล้ว ครั้งนี้มัน
เต็มที่เลย ลำบาก ลำบากไหมคุณลุง
ขณะเดียวกันมูลนิธิพัทธลุงการกุศลจังหวัดพัทลุงนะคะ
ได้นำกำลังเจ้าหน้าที่สิบห้านาย
พร้อมเรือท้องแบนช่วยอพยพเด็กคนชราและผู้ป่วยในพื้นที่หมู่สิบตำบลเขาเจียก
หลังถูกน้ำท่วมนานสามวันไปยังพื้นที่ปลอดภัยแล้ว
อำเภอควนขนุนกว่าแปดร้อยหลังคาเรือนที่ถูกน้ำท่วมสูงเกือบสองเมตร

และชาวบ้านไม่มีเรือใช้สัญจรต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน
ส่วนที่อำเภอกงหราอำเภอศรีนครินทร์อำเภอป่าพยอมและอำเภอศรีบรรพตน้ำเริ่มลดลงแล้วนะคะ
นอกจากนี้บริเวณถนนสายเอเชียพัทลุงนครศรีธรรมราช
มีน้ำไหลผ่านถนนทั้งฝั่งขาขึ้นแล้วก็ขาล่องเป็นช่วงๆนะคะ
เช่นเดียวกันค่ะกับถนนสายเพชรเกษมเชื่อมระหว่างพัทลุงตรัง
มีน้ำไหลผ่านถนนเช่นเดียวกัน
และขณะที่ดิฉันรายงานอยู่นี้นะคะปรากฏว่าสายฝนยังคงตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
นะคะอย่างไรก็ตามค่ะทางเจ้าหน้าที่กรมอุตุนิยมวิทยาภาคใต้นะคะแจ้งว่าในพื้นที่จังหวัดพัทลุงจะยังมีฝนตกอยู่ในช่วงนี้นะคะ
จากนั้นค่ะระดับน้ำจะเริ่มลดลงกลับสู่ภาวะปกติภายในวันที่แปดมกราคมนี้ค่ะ
และนี่ก็คือความคืบหน้าล่าสุดอรพันธ์ขันทองคำรายงานจากอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงค่ะ